มาดูเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับ
ห้างสรรพสินค้าร้านตัดผมจะกลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้ง
แล้วก็ร้านอาหารนั้นสามารถเข้าไปนั่งรับประทานได้
แต่ว่ามีเงื่อนไขนะฮะเดี๋ยวดูในข่าวกัน
เพราะว่าเขาบอกว่าทิศทางของโควิด สิบเก้า มันเริ่มจะลดลงครับ
สอบคอรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น รายครับ
ผู้เสียชีวิตสองร้อยเจ็ดสิบสามศพนะครับ
ทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ศพ
หายป่วยกลับบ้านนั้น สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม รายด้วยกัน ขณะที่วันนี้
คอชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมนะครับ
ได้หารือเรื่องการผ่อนคลายมาตรการ
หลังจากที่สถานการณ์เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น
ซึ่งมีรายงานนะครับว่านายกรัฐมนตรี
ให้กำลังใจทุกคนในที่ประชุมบอกว่า
ขอให้เราต้องมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่
เพื่อร่วมมือการทำงานเพื่อคนไทย
และคงต้องร่วมกันทำในยุคนี้รัฐบาลชุดนี้ด้วย
ด้านแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับ

แม้ในปัจจุบันยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อเนื่อง
แต่จะต้องเขาใช้คำว่า พลิกมุมมองนะครับ
เพราะว่าโควิดเนี่ยยังไม่หายไปไหน
ดังนั้นจึงต้องมีการปรับตัวให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับโรคได้อย่างปลอดภัย
ที่ประชุมสอบคอยังจะไม่ปรับสีพื้นที่นะครับ
โดยจังหวัดสีแดงเข้มยังคงไว้ที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดตามเดิมนะ
แล้วก็คงมาตรการที่เข้มงวดทางสังคมเช่นอะไรบ้าง
ต่อไปอีกอย่างน้อยสิบสี่วัน
แต่ก็ได้อนุญาตให้เปิดกิจการและกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตได้ใกล้เคียงกับ ความเป็นปกติมากที่สุด
คือสามารถเดินทางข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดได้
แล้วก็เปิดให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้
โดยร้านอาหารที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับ
ส่วนร้านที่เปิดแอร์นะครับนั่งได้ครึ่งหนึ่งของโต๊ะที่ท่านมี
ส่วนการเปิดห้างสรรพสินค้านะครับเปิดได้เกือบทุกแผนก
แต่บางอย่างเปิดแบบมีเงื่อนไขเช่นร้านเสริมสวยร้านตัดผม
ตัดผมได้เท่านั้นนะทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ
แต่ละหนึ่งคนเนี่ยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ร้านนวดก็เปิดได้แต่นวดเท้าเท่านั้น
อกจากนี้ยังเปิดให้ใช้อาคารของสถานศึกษา
แล้วก็สามารถเปิดใช้สนามกีฬาแบบไม่มีผู้ชมและสวนสาธารณะได้ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยกำหนดว่าเปิดให้บริการได้ถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับ
และสามารถเริ่มได้ตั้งแต่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไป
อย่างไรก็ตามนะครับกิจกรรมและกิจการเหล่านี้

เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดคือด้านสิ่งแวดล้อม
ต้องมีระบบระบายอากาศนะครับมีการเว้นระยะห่าง
พนักงานต้องฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์

คือถ้าท่านที่เคยติดเชื้อก็ต้องแสดง
ส่วนกิจกรรมกิจการที่ยังปิดต่อไปนะครับ
สถาบันกฎวิชาปิดโรงภาพยนตร์ปิดสปาปิด
สวนสนุกสวนน้ำปิดฟิตเนสปิด
ห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงยังใช้ไม่ได้นะครับ

การอนุญาตให้เปิดกิจการและกิจกรรมเหล่านี้นะครับ
เริ่มต้นเฉพาะสถานประกอบการและสถานบริการที่มีความพร้อม
ฉะนั้นท่านต้องไปแสดงให้คณะกรรมการควบคุมโรคประจำจังหวัดของท่าน
เห็นว่าท่านพร้อมที่จะเปิดถึงจะเปิดได้นะครับ

บุคลากรทางการแพทย์เขาว่ายังไงบ้าง
คุณหมอธีระวรธนารัตน์นะครับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ท่านโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้นะฮะหลายโพสต์เลย
คุณหมอแสดงความกังวลถึงการผ่อนปลนของสบคครับ
โดยท่านระบุว่าผ่อนคลายหนึ่งกันยายนทั้งที่ระบาดอย่างรุนแรง
กระจายไปทั่วคงเริ่มเห็นผลของการผ่อนคลายนี้
ได้ราววันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หรือวันที่ สี่สิบเอ็ด นับจากวันที่ผ่อนคลาย
หรืออาจจะเร็วกว่านั้นเพราะเปิดทีเดียวหลายกิจการกิจกรรม
คุณหมอยังระบุด้วยว่าที่แคนาดาสหรัฐอเมริกา
หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยต่างเน้นย้ำความสำคัญ
เรื่องความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อจากการที่ไวรัสเนี่ย
มันลอยอยู่ในอากาศและสามารถแพร่ไปได้ไกล
แขวนลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานาน
อยู่ในสถานที่ที่เป็นระบบปิด
แล้วก็อากาศถ่ายเทไม่ดีแล้วแล้วก็เสี่ยงสูงคุณหมอว่า
คุณหมอก็เลยขอให้เลี่ยงการดื่มกินในร้านอาหาร
ใครทำได้ก็ทำนะครับศูนย์อาหารโรงอาหาร

ควรใช้เวลาให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้
คุณหมอบอกว่าแล้วสั้นที่สุดแค่ไหน
คุณหมอบอกว่าก็น้อยกว่าสิบห้านาทีก็แล้วกันนะครับ

ไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับโอกาสที่จะติดเชื้อ
หรือแพร่เชื้อนะครับเพราะฉีดแล้วก็ติดได้
และยังมีปริมาณไวรัสเทียบเท่ากับคนที่ไม่ฉีด
เพียงแต่จะช่วยลดความรุนแรงหรือโอกาสสูญเสียชีวิตลงได้เท่านั้น
คุณหมอสะกิดเอาไว้ภายใต้การผ่อนคลายมาตรการครับ